นายกเนี่ยเปิดให้เข้าพบเลยนะครับ
นะครับโดยครั้งนี้เอริยา จุฑานุกาลนั้นก็ถือว่าเป็นนักกอล์ฟหญิงมืออันดับ ยี่สิบเอ็ด

ก็มีการกล่าวแสดงความยินดีนะครับ
อยากให้นักกีฬาไทยนั้นไปสู่ระดับโลก

ตลอดจนการแข่งขันแต่ละครั้งของนักกีฬาไทย

ก่อนจะโวยพรนะครับให้ประสบความสำเร็จ
พร้อมทั้งรับปากว่าจะหาช่องทางให้เอริยานะครับ
ได้รับราชการทหารอย่างที่ต้องการด้วยครับ

เข้าชมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน

รัฐทีวีนั้นจะเปิดให้จอตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ

หากซื้อบัตรแพ็คคู่แบบสองวัน